ก็บอกว่าไม่กังวลเรื่องการยึดมือหนึ่งต่อในการแข่งขัน
อาเซียนครับแม้ว่าเมื่อวานนี้จะโชว์ฟอร์มดีนะครับ
ยังไม่ได้มองว่าจะต้องยึดมือหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ

ที่ศิวลักษณ์ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงคือเอเชียนคลับ สองพันสิบห้า รอบคัดเลือกนัดสุดท้าย
ซึ่งไทยเปิดบ้านแพ้เลบานอน สองต่อห้า เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองรักษาการคุมทีมในขณะนั้นนะครับ
ก็เราก็ ก็ไม่ได้มองโอกาสว่ายังไงนะครับ เพราะว่า ทีมชาติไทยเราเนี่ย ใคร เล่นก็
ก็ขอให้มันแบบชนะแล้วก็แล้วก็ได้แชมป์
นี่ครับเราก็จะช่วยกันช่วยกันดีกว่า